สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้ถ้าใครมีเหตุจำเป็นให้ออกจากบ้านนะคะ
อย่าลืมพกร่มติดตัวกันไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าสภาพอากาศบ้านเราเนี่ยจะมีฝนตกหนักค่ะ
เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศนะคะ
แล้วก็ภาคอีสานค่ะเข้าสู่ทะเลจีนใต้ค่ะคุณผู้ชม
ประกอบกับมรสุมฝนประจำฤดูที่พัดปกคลุมประเทศไทย
ยังคงมีกำลังแรงค่ะลักษณะอากาศแบบนี้
ทำให้บ้านเรามีฝนตกกระจายนะคะบริเวณอ่าวไทยและอันดามันค่ะ
ถ้าบริเวณไหนมีฝนตกคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตร
เพราะฉะนั้นใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือกันด้วย
สัปดาห์นี้ฝนจะตกเฉลี่ยนะคะราว หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศเดนมาร์คค่ะ
เพราะว่าที่นั่นมีการสร้างปราสาททรายขนาดใหญ่
ทำลายสถิติโลกนะคะใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะคือปราสาททรายค่ะที่มีความสูงถึง ยี่สิบเอ็ด เมตรนะคุณผู้
ไม่ได้สร้างกันง่ายนะคะเพราะว่าเขาบอกว่า
ภายในประสาททรายแห่งนี้นะคะต้องมีการสร้างโครงไม้ค่ะคุณผู้ชม
และนอกจากนี้นะคะยังต้องมีนักศิลปะเข้าไปนะคะทำลวดลาย
แล้วก็สร้างออกมาให้เป็นรูปทรงสวยงามแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ